มาถึงฝันร้ายของผู้ให้เช่า
ข้อมูลข่าวจากแหล่งข่าวนะฮะที่เขา เดือดร้อน
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ ทั้งขาวทั้งสวยรูปลักษณ์ภายนอกดีว่างั้นเถอะนะครับ

แต่ว่ามาเช่าบ้านเขาค้างค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟครบสูตร

แต่ที่ทำให้เจ้าของบ้านบอกว่าทนไม่ได้จริง
ทนไม่ได้จริงคือสภาพบ้าน
ที่เมื่อออกไปแล้วเจ้าของบ้านบอกว่า
ฉันอาจจะต้องทำบ้านใหม่ปรับปรุงบ้านใหม่
แสนต้องมีสภาพมันจะขนาดไหนกัน

อันนี้สภาพนอกบ้านนะครับเดี๋ยวพาไปดูในบ้าน
นี่ครับสภาพคนทำขนมไทยขาย
ผมไม่ได้ว่าคนทำขนมไทยทุกคนนะแต่
แต่คนที่มาเช่าห้องผมอย่ามาดราม่าคนที่เช่าบ้านผมอย่ามาดราม่ากันนะ

นี่มันเพิ่งออกไปได้ประมาณเอ่อ

อาทิตย์สองอาทิตย์
กันยังไง พี่ครับผมขอโทษ

สามแสนบาทนะคะ จะอยู่เปล่า
ไม่อยู่แล้วฮะ โอ้โห เฮ้ยนี่บ้านคนอยู่

ล้าง โอ้โหนี่ครับส ยิ่งกว่าหนังผีอีก

แล้วเป็นไงฮะ คือ

นะเขาบอกว่าคน

เออ ตรงปกไหมอะ อันนี้คือแม่ค้าคนที่อยู่
มาก่อน ถ้าตรงปกถือว่าสวยปิ๊งเลยนะ เออรสลินนี่ เหรอ

พันธ์พลชัยธนพล
อายุสี่สิบสองปีพี่เขาเป็น

มาอยู่ด้วยช่วงแรกผู้หญิงคนนี้ก็จ่าย

ยังไม่ยอมจ่ายอีกสองเดือน
บวกกับที่พรรคให้หกรวม
แล้วแปดเดือน เธอก็เลยเอากุญแจ

นะแล้วติดข้อความให้ผู้หญิง

ดังเดิมแต่อีกฝ่ายไม่จ่าย
แล้วทำไงรู้ไหม ขอไปฮะ พังประตูทำไมฮะ

อาดโอ้โหโอ้โหสภาพมันเป็น
แบบนี้คุณผู้ชม คือแบบมี

แบบนั้นเธอบอกว่าเธอคงต้องทำ

ว่าคุณมีสักสามแสนไหมแต่
สามแสนนี่เริ่มต้นนะ

ไปอีกประมาณสักโหกี่เดือน
เท่าไหร่ฮะ โอ้โห สามหมื่นกว่าบาท โอ้โหจึง

มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีขี่ซาเล้ง

เนี้ยนะว่าคุณยายไม่อยู่
แล้วเหรอคุณยายติดหนี้อยู่
พันนะ เออติดหนี้อยู่หกพันนะพอรู้ นี่ดูห้องน้ำ โอ้โหเหรอ

แล้วนะโอ้พี่ผู้หญิงคนนี้ที่ขี่ซาเล้ง
มาทวงทวงหนี้เนี่ยบอกเรื่องจะ

พี่เพราะว่าผู้เช่าผู้